ช่วงนี้นี่ที่พัทยาเขามีการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์โลกกันเลยนะคะ

กลายเป็นว่าแทนที่มันจะเป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน

เกิดกลายเป็นข่าวเศร้าเมื่อวานนี้
เมื่อนักเจ็ตสกีระดับโลกนะคะ
เขาเสียชีวิตในการแข่งขัน เกิดอะไรขึ้น
โดยนักเจสสกีเกาหลีใต้คนนี้นะคุณผู้ชมค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ในงานนี้นะคะการแข่งขันเจสสกีชิงแชมป์โลก
อย่างที่บอกจัดขึ้นที่ชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยาค่ะ

หมายเลขแปดสิบสองเมื่อกี้เราทำสัญลักษณ์ไว้ให้
จุดสตาร์ทปล่อยตัวเขายืนอยู่ตรงนั้น
ชื่อว่านายสุงวอนคิมอายุ สี่สิบ ปี
ต้นจุดสตาร์ทในซุงเนี่ยนะคะ

พอออกตัวไปเสร็จปุ๊บเกิดเสียหลัก
แล้วตัวเขาไปกระแทกกับคลื่นอย่างแรง
ทำให้ร่างของนายซุงวอนคิมเนี่ยกระเด็นลอยไปกระแทกน้ำอย่างแรงเลยนะคะ
เจสสกีเองก็ลอยค่ะเนี่ยลอยออกไปกลางทะเลเลย
จังหวะนั้นทีมเซฟตี้กู้ภัยของการแข่งขัน
รีบเข้าไปทำการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว

แต่ปรากฏว่าตอนที่เอากลับเข้าฝั่งมาเนี่ยเขาหมดสติไปนะคะ

ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ
และระหว่างทางนายซุงวอนคิมนะคะเกิดหัวใจหยุดเต้น
ทีมกู้ชีพพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเขาแต่ไม่เป็นผลนะคะ

การจัดการแข่งขันเจสสกีชิงแชมป์โลกนะคะ ไปพบกับว่า
คณะจัดงานมีการนำเรือของนายซุงวอนมาจอดไว้ที่บริเวณชายหาดจอมเทียนตรงบริเวณจุดแข่งขันนั่นแหละค่ะ
เพื่อให้นักแข่งเจสสกีที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ร่วมไว้อาลัยและรำลึกถึงผู้เสียชีวิต
บรรยากาศในวันนี้เนี่ยยังมีการแข่งเป็นวันสุดท้ายนะก็เป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าค่ะ
เพราะว่ามีนักเจสสกีต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
นายปริเขตสืบสาการค่ะก็มีการออกแถลงการ
ว่าคณะทำงานทุกฝ่ายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจากการตรวจสอบข้อมูลก็ทราบว่านักกีฬาไม่ได้มีการเฉี่ยวชนกันนะคะ
แต่นักกีฬามีการตกลงไปในน้ำ
ทีมช่วยเหลือจริงก็เข้าไปช่วยอย่างรวดเร็ว
แต่ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือเขาเนี่ย
เขาหมดสติหน่วยฉุกเฉินบนฝั่งนักกีฬาเนี่ย
ก็ทราบแล้วว่าเนี่ยคือทางด้านของในคิมเนี่ยหมดสติไปแล้วหยุดหายใจ
อย่างที่บอกว่ามีการตรวจร่างกาย
ไม่ได้พบนะคะว่ามีรอยกระแทกอะไร
ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

ทางทีมฝ่ายผู้จัดงานบอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ทีมเจ็ตสกีเกาหลีใต้เพื่อนนักแข่งและสถานทูตเกาหลีใต้
ก็เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยทีมแข่งเกาหลีใต้ได้ขอให้พี่ชายนะคะ
นำลูกของนายซุงวอนขี่วนหนึ่งรอบและเข้าเส้นชัย
เพื่อถือว่า เป็นการ ไว้อาลัย ก่อนเริ่ม การ แข่งขัน Endurance ใน โมโตที่ สอง Riding for Freedom Racing Jet Ski Team, who we lost.
ในช่วงเช้าของวันนี้ที่ยังต้องมีการแข่งอยู่ คณะผู้จัดการแข่งขันก็ไว้อาลัยนะคะ
อะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะให้กับนายไมค์ครูดไมค์รูทชาวสหรัฐอเมริกาด้วย
เพราะว่าเป็นหนึ่งในกรรมการที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันครั้งนี้
แล้วก็มาเกิดเสียชีวิตกระทันหันเหมือนกันด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวก่อนการแข่งขัน
เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
คราวนี้ผมพาคุณผู้ชม